เริ่มต้นด้วยงานบุญกันก่อนเลยของสองคณะหมอลำดาวรุ่งนะคะ
เริ่มกันที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหมอลำเสียงวิหกเขาจัดงานทำบุญตักบาทนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นพิธีบวงสวงไหว้ครูปีที่สี่คุณผู้ชมนำทีมโดยนี่เลยค่ะ
บอสนกพงศกรนำทีมงานกว่าร้อยชีวิตจัดพิธีบวงสวงไหว้ครูปีที่สี่
ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่พิเศษมาก
เพราะว่ามีพ่อแม่ศิลปินในวงการที่บอสนกเขาเคารพนับถือ
อย่างพี่นางซีริพรหรือจะเป็นพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์
เดินทางมาร่วมงานบุญแล้วก็ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
ซึ่งก่อนที่พี่นางจะเดินทางกลับก็ได้ให้พรกับบอสนกบอกว่า
ขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกกิจการเจริญรุ่งเรืองนะ
ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากนะคะ
แต่ว่าเขาให้เงินกันเราก็ไม่เห็นเนาะว่าแบงค์นั้นลงท้ายด้วยเลขอะไร
แถมที่สำคัญเราก็ไม่ได้ตัวเลขจากเลขทูปหรือว่าขันน้ำมนต์แต่อย่างใด

ถูกต้องค่ะเราจะไม่ทำให้แฟนผิดหวัง
เพราะเรามีเลขจากทะเบียนรถ
ที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ทำการไหว้แม่ย่านางของรถแบบนี้คุณผู้ชมดูนะ
คือเขาขอให้รถคันนี้ปังขนเงินขนทองขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง
มาค่ะว่าแล้วเราก็มาซูมทะเบียนรถคันนี้ชัดไปพร้อมกันนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ เจ็ดศูนย์หกห้าห้าศูนย์ มหาสารคาม
ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นก็เต็มไปด้วยความสุข
และเชื่อว่าหลังจากนี้บอสนกพร้อมกับทีมงานหมอลำเสียงวิหก
จะเดินทางมอบความสุขให้กับแฟนอย่างทั่วถึงแน่นอนค่ะ
มาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะกับวงหมอลำน้องใหม่ซ่านเล้าบันเทิงศิลป์นะ
ต้องบอกว่าหัวเรือใหญ่เขาหล่อมากนะคะหนุ่มบูธจักรพันธ์ค่ะ
ทำบุญตักบาทแล้วก็ทำพิธีบวงสวงเวทีเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนที่จะเดินทางนะคะไปทำการแสดงมอบความสุขให้กับแฟน
ให้วงซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์ได้ราบรื่นในทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
ซึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จนะคะทางบอสวูดนะคะ
ก็ได้ทำการกราบเท้าคุณแม่ค่ะ

เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ
ก่อนที่จะนำทีมงานไปฟ้อนวงสวงบนเวที
เพื่อความปังแบบนี้เลยกลางแจ้งไปเลย
รวมตัวรวมคณะไปเลยค่ะและเมื่อวานนี้นะคะเลิกดีค่ะ
แล้วก็มีตัวเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ

เลขขันน้ำมนต์นะคะเอาไปดูเลขทูปก่อนดีกว่าโอ้โห
มันแตกออกมาแบบนี้มันแบ่งครึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะว่า
แต่ว่าตัวเลขที่เห็นก็คือหกหกศูนย์นะคะ
ส่วนเลขขันน้ำมนต์นะคะที่เห็นเลยหน้าจอตอนนี้
เดี๋ยวเปิดมาให้ดูปุ๊บปั๊บนี่
หลายคนก็มองเป็นเลขสองนะ
เลขสองไทยใช่ไหม นะคะแล้วก็เลขศูนย์ค่ะ
อันทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนจะมองเห็นนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็ขอให้หมอลำซ่านเล้าบันเทิงศิลป์
ฤดูการที่สองเนี่ยขอให้ปังๆนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยค่ะ